คุณผู้ชมคะพาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่ปราจีนบุรี
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานนะคะ
ลูกชายวัยยี่สิบสองทะเลาะกับพ่อเลี้ยง
แล้วก็เอามีดแทงพ่อเลี้ยงจนเสียชีวิตนะคะ
คือทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไป
ไปเจอภรรยาของผู้ตายก็คือแม่ของผู้ก่อเหตุครับ

เขาก็ร้องไห้ซึมเศร้า
แล้วก็เหมือนกับพยายามจะทำร้ายตัวเองด้วยนะคะ

ตำรวจภูทรวังตะเคียนไปตรวจสอบ
ในพื้นที่บ้านโนนแดงตำบลวังตะเคียนอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ

พบร่างของนายวิไลกองชุนอายุ
หงายเสียชีวิตอยู่เลือดไหลท่วมตัวเลยค่ะ
ถูกแทงที่ใต้ราวนมซ้ายนะคะ
นี่คือสภาพของผู้เสียชีวิตนายวิไล วัย
สี่สิบห้า เสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลย
มีมีดตกอยู่ค่ะยาวประมาณฟุตนึงค่ะ

คนก่อเหตุชื่อว่านายนฤทธิชื่นบานหรือในบอยอายุ
เป็นลูกเลี้ยงของผู้เสียชีวิต

แล้วก็หนีไปนี่ค่ะ

วันนี้เราส่งคุณสุปรีดามหายศทีมข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะคะ
ไปเจอกับภรรยาของผู้เสียชีวิต
ซึ่งก็เป็นแม่ของผู้ก่อเหตุ
ชื่อว่านางเดือนชัชวานอายุสี่

แล้วก็นั่งซึมเศร้าอยู่ที่กระท่อมหน้าบ้าน
ตอนที่ทีมข่าวของเราไปถึงนะคะ
เหมือนเธอพยายามจะใช้มีดทำร้ายตัวเองนะ
นี่นะคะคุณสุปรีดาทีมข่าวของเราต้องค่อยค่อย
พยายามคุยพยายามเกลี้ยกล่อมมาค่ะ
นี่นะคะเธอก็เนี่ยจนสุดท้ายยอมวางมีดที่เราต้องเบลอภาพคือ

สุดท้ายเธอยอมวางมีด
แล้วเธอก็เปิดใจกับทีมข่าวของเรา
เธอบอกว่าเธอไม่ได้ฆ่าสามี
แต่ลูกชายเธอเป็นคนทำ
ลูกชายทนไม่ได้ที่เห็นเธอถูกทำร้ายร่างกาย
ก็เลยโมโหแล้วก็ก่อเหตุ
ตอนนี้ก็คืออยากจะกราบขอขมาศพสามี
แล้วก็อยากจะบอกลูกชายว่าให้มอบตัว
และอยากจะให้อโหสิกรรมกันด้วย
ก่อนนี่ไง อืม อ๋อพี่เทพพี่เทพเขาทำร้ายพี่ก่อน ใช่ตามขาตามแขนเขียวหมด เขาอาจจะเห็น อืม เขาว่าอด
นี่เป็นลูกผู้ชายอะเนาะ ป้าได้เห็นคนอื่นทำร้ายแม่ตัวเองได้

บอย ไม่ว่าหนูอยู่ไหนลูก

แม่เข้าใจว่าเขาตีแม่

ตั้งแต่เล็กจนใหญ่ แม่อยู่เขาตั้งแต่อายุยี่สิบเจ็ดปีตอนนี้แม่อายุสี่สิบแล้ว
ทุกสิ่งทุกอย่างมันแก้ไขได้ลูก
แม่เป็นคนดูแลหนูเองระวังอยู่ในคุก
กลับมาลูกกลับมาแม่ไม่รู้ว่าหนูอยู่ไหน
แม่คิดถึงลูกมาก
บีบลูก
นี่ค่ะแม่ก็ร้องไห้คุยกับทีมข่าวของเรานี่นะคะ
ทีมข่าวของเราไปที่วัดกรุงราชบำรุง
กุศลศพของนายวิไลนะคะ ได้คุยกับลูกสาวของนายวิไล
ผู้เสียชีวิตนะคะลูกสาวชื่อว่านางสาวพมรรัฐกองชุนอายุยี่สิบ
ลูกสาวก็คุยกับทีมข่าวของเราทั้งน้ำตาเหมือนกัน
ลูกสาวเล่าให้ฟังว่านายวิไลอยู่กินกับนางเดือนสิบกว่าปีแล้วนะคะ
เขาก็รักกันดีมีทะเลาะกันบ้างแต่ก็ไม่เคยมีปัญหารุนแรงอะไร
เมื่อประมาณต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา
พ่อทะเลาะกับนางเดือนแล้วหยิบมีดมาจะฟันในบอย
แต่โชคดีที่ญาติมาห้ามเอาไว้ได้ทันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แต่จากเหตุการณ์นั้นนะคะทำให้นางเดือนในบอยและภรรยาของในบอย

อ่าต่างฝ่ายต่างมีลูกเลี้ยง
ใช่ มีลูกติดมีลูกติดนะฮะ
วันก่อน นายวิไล ไปปรับความเข้าใจค่ะ ไปปรับความเข้าใจ
กลับมาเถอะกลับมาอยู่ด้วยกันเถอะเขาก็กลับมาอยู่ด้วยกันก็เหมือนเหตุการณ์จะเป็นไปด้วยดี
ง้อกันแล้วเข้าใจกันแล้วกลับมาอยู่ด้วยกัน
นายวิไลผู้เสียชีวิตทั้งนางเดือนภรรยาแล้วก็ในบอยที่เป็นลูกเลี้ยง
ซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุนะคะ ก็กลับมาอยู่ด้วยกัน ครับ
เมื่อวานตอนเย็น ตัวนายวิไลอะค่ะตั้งวงดื่มเหล้ากับนางเดือนนี่แหละ
แล้วก็ในบอยลูกเลี้ยงก็ร่วมดื่มด้วย
แต่จากนั้นตัวนายวิไลกับตัวนางเดือนทะเลาะกันนะคะ
สักพักหนึ่งนายวิไลก็เดินกลับเข้าบ้านอันนี้ทะเลาะกันรอบแรก
นายวิไลก็ย้อนกลับไปอีก
ทีนี้ค่ะตัวลูกสาวของนายวิไลตัวนางสาวพมรรัฐที่ให้ข้อมูลกับเราก็บอกว่า
ก็เตือนพ่อแล้วว่าอย่ากลับไปเลยก็อยู่ในบ้านนี่แหละ
แต่นายวิไลไม่ฟังย้อนกลับไปอีกรอบ
ทีนี้ไปทะเลาะกับในบอยลูกเลี้ยงแล้วทะเลาะเสียงดังมาก
ตัวนายวิไลก็ไล่นางเดือนออกไปจากบ้านไล่ด้วยความเมาอะค่ะ
ทำให้ในบอยลูกเลี้ยงไม่พอใจเอามีดแทงเลยนะคะ
แทงเสร็จก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปเลย
นายวิไลก็เสียชีวิตอยู่ที่เตียงหน้าบ้าน
นางสาวพมรรัฐ ให้ข้อมูลทั้งน้ำตาเลยบอกว่า
พ่อของเธอเนี่ยนะดูแลในบอยที่เป็นลูกเลี้ยง
ดูแลนางเดือนแม่ของในบอยเป็นอย่างดี
แถมดูแลภรรยาของในบอยด้วยนะ
ไม่เข้าใจว่าทำไมในบอยถึงทำกับผู้มีพระคุณได้แบบนี้
นี้ทะเลาะนิดหน่อย

มีกันแค่นี้ เราก็ต้องรักกัน
หนูก็หนูก็จะเป็นคนดูแลน้องย่าเองแทนพ่อ
พ่อเป็นห่วงน้องมากแล้วก็ห่วงหนูมาก
พ่อบอกว่าพ่อจะบอกตลอดเวลาไปไหนมาไหน
บอกพ่อด้วยพ่อเป็นห่วงพ่อจะโทรตาม
ทุกครั้งเวลาออกไปไหนมาไหน
แต่ตอนนี้ไม่มีพ่อแล้ว
หนูก็ต้อง ปรับนิสัยตัวเอง

ส่วนแม่ของนายวิไลผู้เสียชีวิตค่ะ

ก็เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเหมือนกับมีรางสังหรณ์บางอย่าง

แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวขอเงินครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะแม่
แต่ก็ไม่ได้บอกว่าจะเอาเงินไปทำอะไร
แล้วก็บอกแม่ว่าแม่ดูแลตัวเองนะ

เนี่ยค่ะแม่บอกว่ามันเหมือนกับเป็นลางบอกเหตุสุดท้าย
ลูกก็เสียชีวิตนะคะ มันมันลงมาแล้วมันก็หันกลับ
เขาฝันว่าเลือดมัน ออกเต็มตัวมันเลย

เอฟเอ้ยมึงซื้อหวยมึงเด้อ
ฝันเห็นมึงเลือดเต็มตัวมึงแดงเถือกทั้งตัวเลย

มึงซื้อหวยมึงเด้อมึงซื้อรัฐบาลเด้อ
มันก็เลยว่าจะให้ผมซื้อเรียกอะไร
เขาก็เลยว่าก็แล้วแต่มึงจะซื้อ
หรือมึงจะซื้ออายุของมึงก็แล้วแต่

ก็พูดวันที่ที่มันเสียนี่แหละแต่เขาพูดก่อน
ตอนกลางวันตอนตอนยังไม่มืดไง
ที่มึงกินเข้าไปมันไม่มีบุญคุณเลยเหรอ
ไม่มีความสำนึกเลยเหรอจะถามมันอยู่
มึงมาอยู่กี่ปีมึงมาแล้วมึงตัวมึงขนาดไหน
มึงโตขนาดไหนมึงอยู่มา
แต่ลูกของมันมันไม่ได้ให้กินเลยนะ
มันก็ให้กินแต่ลูกของเมีย
ลูกของมันเองต้องอยู่กับยายนะ
อยากให้มันจับได้เร็ว
อยากดูหน้ามันอยากอยากจะถามมันอะ
แม่ของผู้เสียชีวิตบอกว่าโกรธคนก่อเหตุมากนะคะ
จะให้ยกโทษให้ทันทีมันก็คงเป็นไปไม่ได้
แต่ก็ยินดีนะถ้านางเดือนจะมากราบศพ
แต่ถ้ามากราบศพแล้วเนี่ยก็ตัดขาดกันไปเลยนะ
แล้วมาจริงจริง มาเลยค่ะนี่ค่ะไม่โหม อ๋อนี่ฮะ
แม่ของผู้เสียชีวิตพูดจบแล้วมาเลยไม่กี่นาที

แม่ขยับถอยหนีเลยนี่ค่ะ
คือแม่ ก็ ยังโกรธ อยู่อะมันก็ เลยมี ภาพอย่างที่เห็นนะคะ กูไม่รู้ ว่า เขาแสดง กัน ไม่รู้จริง
ต้องมาว่าบ่ฮู้ปุ่นไปเคารพศพปุ่นบ่ต้องมาเคารพกู ปุ่นไปเคารพปุ่น บ่ต้องมาเคารพกูดอกปุ่นไปเคารพปุ่น มึงอย่ามาว่ามึงอย่ามาว่าบ่ฮู้กูเห็น

หนูไม่รู้ว่าเขาจะแทงกัน
ไม่รู้จริง พ่อกัน บ่ยอมรับดอก แม่ยอมรับไม่ยอมรับก็ไม่รู้ แต่รู้ถึงว่ากล่าว
ถ้าสิ่งอย่างมีจริง มึงจงรับรู้
ว่ากูไม่เคยฆ่ามึง มึงก็รู้ว่าเป็นเพราะอะไร

เอาไปแล้ว
มันจริงหรือเปล่า
นี่นะคะนางเดือนก็มากราบแม่ของผู้เสียชีวิต
แล้วก็ไปเคาะที่โรงศพของผู้เสียชีวิต

งานศพของนายวิไลสวดพระอภิษฐรรมศพสามคืนนะคะ
ญาติก็ภาวนาว่าอยากจะให้จับคนก่อเหตุให้ได้ให้เร็วที่สุด

ทางตำรวจก็เลยบอกว่าได้ขออำนาจสารอนุมัติออกหมายจับ
ในช่วงบ่ายที่ผ่านมาพลตำรวจรีนันทวุฒิสุวรรณละออง
บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดปราจีนบุรี

เพื่อติดตามความคืบหน้าทางคดีเพื่อหาตัวในบอยคนนี้ค่ะ

นายนฤทธิชื่นบานอายุยี่สิบสองปีนะคะ
พบเห็นสามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ได้